ในวันนี้นายกรัฐมนตรีได้นำข้าราชการและภาคส่วนต่างๆ
ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตคอรัปชัน
พร้อมกับยืนยันนะครับว่าจะไม่ปกป้องใคร
แต่อยากให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลที่แท้จริงครับ

ได้ไปเป็นประธานในงานวันต่อต้านคอรัปชั่นสากล
แล้วก็ได้นำข้าราชการและภาคส่วนต่าง
ประกาศเจตนารมณ์ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอรัปชัน

ที่ผ่านมาประเทศไทยมีปัญหาการทุจริตที่สั่งสมมานาน
การเข้ามาของรัฐบาลตั้งใจที่จะเข้ามาปฏิรูประบบกฎหมาย
และตรวจสอบการทุจริตให้เป็นรูปธรรม
มีความโปร่งใสโดยเน้นย้ำการทำงานของหน่วยงานราชการ
จะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลให้ทุกส่วนสามารถตรวจสอบได้
ซึ่งขณะนี้ประเทศเข้าสู่การปฏิรูปในระยะที่สอง
และที่ผ่านมาได้พยายามลดขั้นตอนและระยะเวลาของการทำงาน

แม้จะมีการปรับกระบวนการทำงานแต่ว่าจะต้องมีความโปร่งใส
พร้อมกันนี้นะครับนายกรัฐมนตรียังกล่าวยืนยันว่าในหัวใจ
ไม่ต้องการที่จะปกปิดข้อมูลหรือปกป้องใคร
แต่ต้องการให้ประชาชนทุกคนได้รับรู้ข้อมูลที่แท้จริง
และในหัวใจของตัวเองก็มีแต่คำว่าประเทศไทย
อีกทั้งการชี้แจงข้อมูลบางอย่างอาจจะมีความขัดแย้ง
และมีคนบางกลุ่มนำเอาปัญหาไปเป็นประเด็นสร้างความขัดแย้ง
อยากให้คนไทยทุกคนไตรตรองให้รอบครอบ
ชั่งใจ ไม่กระทำการโกงกินแผ่นดิน หรือใช้ตำแหน่งหน้าที่หาประโยชน์ บนความทุกข์ยากของประชาชน จะเจริญรอย
ตามเบื้องพระยุคลบาท ในประจ

และยืนเคียงข้างสุจริตชน ร่วมสร้างเยาวชนให้โตไปไม่
นายกรัฐมนตรียังขอความร่วมมือให้ประชาชน
ช่วยเป็นหูเป็นตาตรวจสอบหรือแจ้งข้อมูลข่าวสาร
หากพบการทุจริตสามารถแจ้งได้ตามช่องทางที่รัฐบาลจัดเอาไว้ให้นะครับ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายละเอียดปรัฐกถาของนายกรัฐมนตรี